คอนโดแห่งหนึ่งแถวสาธรณ์คุณผู้ชม
คือลูกบ้านแจ้งว่าเอ๊ะทำไมน้ำไม่ไหล
พนักงานคอนโดมิเนียมก็ต้องไปที่ห้องช่าง
เปิดประตูเข้าไปปั๊บเห็นผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพหลอนยาตอนแรกนึกว่าเจอผีครับ

ไม่สนใจไม่ให้กินข้าวไม่ไม่ทำ อะไรเลย อะ โอเคเดี๋ยวซื้อ ข้าวให้กิน

พี่ตั้งสติก่อน ตั้งสติ

คนที่ไปเจอเนี่ยผู้ชายคนนั้นเนี่ย

คือเขาบอกว่าหรือจะป่วย

อันนี้เป็นข้อความจากอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคุณผู้ชมนะ

ที่นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ครับ
ผู้อำนวยการคอนโดเขาเล่าบอกว่า
ลูกบ้านแจ้งน้ำไม่ไหลก็เลยช่างไปกันสี่คนไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องคอนโทน
ลิฟต์แล้วก็กำลังลื้อค้นสิ่งของอยู่
ตอนแรกช่างตกใจนึกว่าผีหลอกเอาตามรบพอขึ้นมาดูซิ
ปรากฏว่าพอผู้ชายคนนี้เห็นคนเยอะยิ่งตกใจร้องไห้ครับ
สอบถามเบื้องต้นเขานะผู้ชายคนนี้ที่ดูหลอนเนี่ยเขาบอกว่า
เขานัดเจอกับลูกค้าซึ่งเป็นผู้เช่าอาศัยอยู่ในคอนโดนี้
ผ่านทางแชทนะแล้วเข้ามาตอนห้าทุ่มแล้วออกไปทีตอนเจ็ดโมงเช้า
โดยลูกค้ามาส่งที่ลิฟต์แต่แทนที่จะกลับบ้านเขากลับเดินไปชั้น
แล้วอ้างว่ามาหาที่ชาร์จแบตฮะ ตอนเข้ามาแต่งตัวเนี่ยฮะคุณผู้ชม
แต่งตัวเป็นรอปภแบบนี้เออแต่งตัวแบบนี้ทำไมอะ
เดี๋ยวฟังผู้อำนวยการคอนโดเขาเล่าหน่อยฮะ
ตอนแรกคิดว่าผี นึกว่าผีหลอกก็ เปิดไปขึ้นมาขึ้นมาทำอะไร
ก็เรียกทีมเข้าไปสมทบแล้วก็เรียกทีมรอปภขึ้นไป
เพื่อควบคุมตัวนะครับ แล้วก็ พอควบคุมตัวเสร็จปุ๊บ
เขาก็อยู่อาการเหมือนตื่นตนกแล้วก็กลัวอยู่ตลอดเวลา
พอเราพูดเสียงดังเราก็พยายามถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
เขาก็เล่าว่าเขาเข้ามาหาลูกค้า ลูกค้านัดเขามาอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนที่เจอเขาคือเขาใส่ชุดรอพอเขาแจ้งว่ามันเป็นเป็นเป็นสไตล์ของเขา
เวลา มีกิจกรรมกับลูกค้าเหมือนชุดคอสเพลย์ครับเป็นชุดคอสเพลย์เขา
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ช่างประจำอาคารเล่าบอกว่า
เจอครั้งแรกอยู่ชั้นสามสิบสามพอเห็นเขาตกใจมากกระโดดไปอีกตึกหนึ่งเลยนะ
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นช่างเห็นแต่งตัวสวมเสื้อรอปภก็ยืนก็งงอะ
เอ๊ะคนนี้ใครกันเนี่ยแต่พอพูดคุยด้วยเหมือนคนติดยาพูดจาวกไปวนมาฮะ
ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น ช่างเป็นช่างที่มาทำงาน
ผมก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรผมก็ลงมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วมี หัวหน้าช่างโทรมาบอกว่าเจอเขาอยู่ในห้อง ห้องลิฟต์
ก็เลยเรียกรอปภมาสองคนเขาก็ร้องไห้กลัว กลัวโดนจับอะไรประมาณนี้
ใช่ครับผม ลักษณะอาการเขาเนี่ยเหมือนคนหลอนยาเสพติดใช่ไหม

นิติบุคคลบอกจะต้องเจรจากับเจ้าของห้องพักที่พาผู้ชายคนนี้มา
เนื่องจากคราวนี้แหละคราวนี้แหละมันกระทบต่อความปลอดภัยของผู้พักอาศัยคนอื่นไง

ลูกบ้านก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเป็นรปภด้วยนะคะ